เวลาใครจะไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนต้องตรวจเช็คสภาพอากาศ

เหตุการณ์นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่กาญจนบุรีค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เขื่อน
แล้วจอดรถนะปรากฏว่าจอดข้ามคืน
ปรากฏว่าเขาเห็นอะไรรอบรถของเขา

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมอุ้ยดูมองไปสิคะ
อันนี้นี่คือเป็นแต่น้ำเนี่ยเหมือนกับมาล้อมแบบนี้หมดเลย

มีไหมภาพนิ่งที่เขาแชร์กันอยู่นะครับ
ว่ารถเนี่ยโอ้โห ยังกับอยู่เกาะกลาง
นี่คุณ ภาพนี้น่า ตกใจกว่าว่ารถมัน ไปจอดได้ยังไง นี่ เออค่ะ
แล้วภาพ นี้นะ ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นคลิปนะครับ
แล้วคนก็แชร์นะบอกว่ารถสองคันที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะ
พื้นที่ที่จอดมันอยู่นิดเดียวเท่านั้นที่เหลือมันเป็นน้ำล้อมหมดเลย
แล้วเขาก็บอกกันว่าเนี่ยรถใครน้ำจะถึงรถอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขื่อนเขาแหลมค่ะ
ที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีฝนมันตกมาเยอะ
ฝนมาตกมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนเลย
แล้วน้ำก็เพิ่มขึ้นน้ำเพิ่มสูงแบบรวดเร็วด้วย
ทีนี้มีการแจ้งเตือนแล้วนะให้นักท่องเที่ยวระมัดระวัง
แต่หลายคนก็บอกว่าเอาจริงเหตุการณ์แบบนี้
ฝนตกแล้วน้ำมันท่วมมันก็เกิดขึ้นเกือบทุกปีนั่นแหละ
แต่เจ้าของรถเนี่ยมาคอมเมนต์ตอบนะ

เขาบอกว่าย้ายรถหนีได้บุดหวิด
เกือบแล้วเกือบน้ำจะท่วมรถแล้ว

คิดว่าน้ำมันคงมาไม่ถึงหรอกอย่างน้อยเนินมันสูงไง
แต่เอาเข้าจริงฝนมันตกมาตลอดเลย
แล้วน้ำมันมาไวน้ำมันมาเร็วมาก
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาเรือมารับย้ายรถออกจากพื้นที่
สุดท้ายเนี่ยถามว่าน้ำเข้าไปในตัวรถไหม

เจ้าหน้าที่มาช่วยไว้ได้ทันก่อนเอารถออกมาก่อนนะคะ
เพราะจริงคนขับรถคันนี้นะก็เป็นผู้หญิงด้วยนะ

บอกว่าตอนแรกที่ไปเที่ยวแพร่ปรากฏว่าทางเจ้าของแพร่
บอกว่าตรงนี้จอดได้น้ำไม่ท่วมถึง
แต่ปรากฏว่าช่วงนี้ฝนมันตกหนักน้ำมันก็เลยท่วมแบบนี้
นี่ค่ะรถนี้ของหนูขอบคุณทางเพจแพร่เหนือเขื่อน

แพร่ที่มาพักเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตอนนี้
ได้เข้ามาเพื่อทำการลากจูงรถ
เอารถขึ้นแพร่แล้วก็เอาขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ใช่ค่ะช่วงนี้สภาพอากาศกรมอุตุก็เตือนนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะมีฝนตกอย่างภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยโอกาสเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบ ครับ
รวมถึงอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มด้วย